ยังมีประเด็นเรื่องของความเคลื่อนไหวคุณเบิร์ตแฟนคุณ แตงโมนิดาด้วยนะใช่ ค่ะเนี่ยค่ะ
คุณเบิร์ตแฟนคุณตังโมก็ต้องบอกว่า
จริงแล้วเป็นหนึ่งคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ใกล้ชิดกับคุณตังโมนิดามาก
แต่ก็เป็นหนึ่งคนที่ค่อนข้างจะเงียบที่สุด
แทบจะไม่มีมาออกตามหน้าสื่ออะไรใดเลย
ก็จะมีการโพสต์รูปอะไรต่างออกมาให้เราได้เห็น
ล่าสุดค่ะ คุณเบิร์ตนะคะ มีการโพสต์รูปแล้วก็คลิปวิดีโอกับเพลงสั้น

คือหลังจากที่คุณโบนิดาเนี่ยเสียชีวิตครบเก้าวันค่ะ
เนื้อหาที่โพสต์จะเป็นภาพถ่ายรวบรวมเอาช่วงเวลาแห่งความสุขของทั้งคู่

แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพที่แบบเป็นมุมน่ารักของคุณตังโม

ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลย
นะแล้วก็ไปให้กำลังใจคุณเบิร์ตด้วยภาพนี้ก็น่ารักมากนะคะ
ทางด้านของคุณแม่ตังโมเองก็มีการออกมาเปิดเผยแล้วก็พูดถึงคุณเบิร์ตด้วยนะ
คุณแม่เนี่ยออกมาบอกว่า คุณเบิร์ตเนี่ยแฟนหนุ่มของคุณตังโมเนี่ย
รู้เลยว่ารักและห่วงใยลูกสาวจริง
คือตอนที่คุณตังโมยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
คุณเบิร์ตมักจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คุณโบเนี่ยตั้งแต่เรื่องอาหารการกิน
ไปจนเรื่องการพักผ่อนและยังเคยให้สัญญากับคุณแม่ว่า
จะรักแล้วก็ดูแลแตงโมค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของคุณเบิร์ตเนี่ยหลังจากแตงโมเสียชีวิตเนี่ยคุณแม่เล่าว่า

มีการขอเข้าของเครื่องใช้ของแตงโมไป
ซึ่งที่ขอไปคุณผู้ชมก็จะเป็นอะไรที่เป็นความทรงจำดี
ระหว่างคนทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นรูปของคุณตังโมเอง
หรือว่าจะไปขอหมอนที่นอนด้วยกัน
มีที่นอนหมอนข้างตุ๊กตาที่เขาทั้งคู่ชอบแล้วก็ใช้ร่วมกัน

นี่น่าสงสารมากเลยขอหมอนที่นอนด้วยกัน
ขอหมอนข้างขอตุ๊กตาขอลูก ที่เขาชอบที่เขาใช้กับน้องโม
แล้วเขาก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์เขาน่าสงสารมาก
เขาบอกว่าเขารอน้องโมมาเจ็ดปี
เพราะเขาได้ใช้ชีวิตกับน้องโมไม่ถึงปีเลย
เขาก็เลยเก็บตัวไม่อยากให้สัมภาษณ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะทำอะไรเนี่ยต้องเห็นใจผู้สูญเสีย
โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยคุณแม่ร้องไห้ทุกวันยังไม่เลิกร้องไม่รู้จะเลิกเมื่อไหร่
นี่ก็เป็นความรู้สึกของคุณแม่นะคะตัวคุณแม่เองก็เศร้านะคะ
ก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยทางคุณเบิร์ตเองก็เศร้าเหมือนกัน
แล้วก็เก็บตัวก็อาจจะพยายามจะทำใจอยู่แล้วค่ะ